ในเหตุการณ์นี้ลูกจ้างเมาด้วย

ที่ดุว่านะคะสุดท้ายเนี่ยเอามีดไปฟันในจ้าง

แล้วก็จบลงด้วยการที่เจ็บทั้งคู่ค่ะ
บาดเจ็บทั้งคู่นะคะต้องไปโรงพยาบาลทั้งคู่

ที่บริษัทแห่งหนึ่งที่จังหวัดชนบุรี
เจ็บทั้งคู่คุณผู้ชมเลือดโชคทั้งคู่ค่ะ
ตอนที่กู้ภัยมูลนิธิธรรมรสมีมณีรัฐไปถึงเนี่ย

ถูกฟันที่ศีรษะสี่แผลเลือดไหลอาบหน้าค่ะ
แล้วอีกคนนึงก็คือนายเศษสิริอายุห้าสิบสอง
มีบาดแผลถูกฟันเลือดอาบหน้าเหมือนกันนะคะ

แล้วก็ส่งโรงพยาบาลชนบุรีไปกันคนละคันนะคะ

ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้วเคลียร์กันแล้ว

จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ
พบมีดอีโต้ตกอยู่เล่มหนึ่งนะคะ
จากการสอบถามภรรยาของนายนำเกียรติ

บอกว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยไม่พอใจนะคะ

คู่กรณีชอบกินเหล้าในเวลางาน
ตรงนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาไม่พอใจนะคะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีคำพูดบอกว่าเดี๋ยวจะเอามีดมาฟัน
แต่ก็ไม่คิดนะคะว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริง

โอ้โหมีแต่รอยเลือดค่ะ

เวลาแฟนหนูเขาสั่งงานอะไรอย่างนี้

ขับทางสั่งไม่ไม่ทำตามอะไรอย่างนี้ค่ะ

พอสั่งงานไปทีไรก็จะเป็นแบบนี้ตลอดเลย
เป็นหลายครั้งแล้ว อ่าอ่า

ใช่ใช่อยู่ดีเขาก็เลยแบบว่า
โทรมาบอกเลยว่าจะเอามีดมาฟันนะ

แฟนหนูเป็นคนบุรีรำใช่ไหมคะเขาเป็นคนอยู่แถวนี้
เขาบอกว่าจะทำให้อยู่ตรงนี้ไม่ได้เลย

แล้วเขาก็เลยเอามีดมาเลยค่ะ

ครับ ไปที่